กำลังติดไฟแดงเพื่อจะรอไฟเขียว
ปรากฏว่ารถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่นะ

และเลี้ยวมาอย่างเร็วอย่างแรง

โอ้โห เป็นเรานะ

งายังไง มายังไง ใช่

ใจสิ โอ้โหจะตีอะไร
คุณจะเลี้ยวคุณจะต้องชะลอสิ
ใช่ฮะคุณเร็วมาจากไหน

จนรถคุณเอียงตะแคง

นี่ฮะกล้องหน้ารถของอดีตนักบินวัยสามสิบเจ็ดปีนะ
คุณประยุทธ์เลื่อนเครือนะฮะเลี่ยนเครือนะฮะ

บริเวณปากซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยหกสิบสองครับ

บ่ายสามโมงเย็นของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

รถบรรทุกพ่วงสิบล้อเนี่ย
แม่มาเร็วมาแรงเสียหลักหลุดโค้ง

หลังจากนั้นก็เอียงกระเท่เล่ลงไปแบบนั้น
ไปล้มทับเสาไฟข้างถนนหักอีกสองต้นนะคุณนะ
ชนเสาป้ายร้านพังเสียหายทับท่อน้ำปลาปลาโอ้โหน้ำแตกหมดเลยฮะ
เป็นเหตุให้รถยนต์พังเสียหายสองคันก็คือรถของหนุ่มอดีตนักบินคนนี้
นะครับแล้วก็รถของนายสุมิตรชื่นอัจฉริยะนะฮะคุณลุงสุมิตรเนี่ย
รถสีดำก็พังเสียหายเหมือนกัน
นอกจากนี้นะครับหนุ่มอดีตนักบินก็คือคุณประยุทธ์
ยังได้รับบาดเจ็บขาซ้ายกับศีรษะเพราะว่ากระแทกไงคุณ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เรื่องราวเอาไว้คุณดูสิ
มาเร็วมาแรงขนาดไหนรถเขายุบเข้าไปขนาดนี้นะครับ

บอกว่ากำลังขับรถยนต์จะไปรับลูกชายหลังเลิกเรียน

มาถึงทางแยกตรงนี้ก็หยุดรอสัญญาณไฟปกติแล้วฮะ
ต่อท้ายกระบะของพี่สุมิตรของคุณลุงสุมิตร
ก่อนจะเปิดไฟเพื่อเลี้ยวซ้ายรอกระบะคันหน้าเคลื่อนตัว
แล้วก็ขับตามไปอย่างช้าปรากฏโอ้โหสิบล้อคันใหญ่เนี่ย
มาด้วยความเร็วเลี้ยวซ้ายมาขนาดนี้จนพังจนชนรถของเขาพังยับ
เขาบอกโชคดีนะที่กำลังจะไปรับลูกชาย
ถ้ารับลูกชายมาแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
กับเขากับลูกชายด้วยซ้ำ
ซอยเฉลิมพระเกียรติหกสิบสองครับ
รถคันหน้าเนี่ยเคลื่อนตัวไปเราก็ขับตามไป
อยู่ดีๆก็มีรถสิบล้อเนี่ยเหมือนเขาหักหลบอะไรบางอย่าง
ด้วยความเร็วสูงครับแล้วก็พุ่งมา เร็วมาก
ประมาณหนึ่งถึงสองวินาทีเนี่ยแล้วก็ชนอย่างแรงตึ้งเข้ามา
รถเขาก็พลิกคว่ำไปรถเราเนี่ยก็ถูกชน
แล้วก็ถอยหลังมาครับก็ตกใจ
เพราะว่าเรายังไม่คิดว่าเราเนี่ยจอดรถรออยู่ปกติ
แล้วอยู่ดีๆจะมีรถคันใหญ่รถเอ่อสิบล้อเนี่ย
พุ่งเข้ามาชนเราครับคนขับก็ปีนออกมา
ก็คุยกันเล็กน้อยเขาก็ดูอาการเขาก็กลัวนะ
แต่ว่าถามว่าอาการมึนเมาอะไรก็อันนี้ครับไม่มีครับครับ

เขาบอกว่าเขาหักหลบรถครับ
ก็เลยเสียหลักพุ่งพุ่งเข้ามาชนเรา
นี่ฮะก็สันนิษฐานว่าจริงเขาไม่ได้ต้องการจะเลี้ยวหรอกนะ
รถใหญ่คันนี้แต่อาจจะมาเร็ว
ขอดูคลิปอีกทีฮะอาจจะเบรกไม่ทัน

มอเตอร์ไซค์ โอ้โหคุณ เหรอเมื่อกี้เหรอ
ถ้าไม่หักมาทางนี้นะชนมอเตอร์ไซค์เต็ม
มอเตอร์ไซค์อาจจะตายได้นะ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจสนอุดมศุกร์ฮะ
ก็ต้องไล่ดูกล้องวงจรปิดมุมอื่น
เพื่อหาหลักฐานว่าคนขับสิบล้อหักหลบรถคันอื่นเพราะอะไร
แล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
ต้องรอตำรวจสรุปคดีซะก่อนนะครับ